นะครับ กัญชาของกลางที่มีการจับกุมได้ในประเทศไทยนะครับ เพื่อที่จะมาดำเนินการในสอง
สามส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือ ในสำนักงานปปสเองเนี่ย ได้ยื่นขอ
ในการใช้ประโยชน์จากกัญชาต่างๆนะครับ ซึ่งในขณะนี้ที่สำนักงานปปสได้
ในส่วนที่สองถ้าจะใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์หรือการศึกษาวิจัยได้เนี่ย
จะต้องมีการตรวจในเรื่องของการดูสารปนเปื้อน
ไม่ว่าจะเป็นโลหะหนักยาฆ่าแมลงนะครับ
รวมถึงมืออาชีพนะครับ
ซึ่ง การถ้านำกัญชาซึ่งมีโลหะหนักหรือ สารปนเปื้อน
ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงโลหะหนักหรือจุลชีพก็ตามไปสกัด
มันจะทำให้เกิดความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ
ฉะนั้น ในขั้นนี้เนี่ยเมื่อนำของกลางมาได้แล้ว

หน่วยที่จะมาขอก็ต้องเป็นหน่วยงานบุคคลหรือองค์กรที่ได้รับอนุญาตจาก สำนักงานคณะกรรมการอาหารยาและยาแล้วเช่นเดียว
นะครับของทางกองทัพภาคที่สองได้มีการจัดเรียบร้อยนะครับ

โลนะครับและขณะนี้ก็ยังมีบางส่วนหนึ่ง นะครับที่มีการจับเมื่อวานนี้นะครับอีกประมาณสี่ร้อยกว่ากิโลนะครับที่กำลังจะส่งมา ให้ทางสำนักงานปปสทำการตรวจ
คือสมมติว่าหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยถ้าสุ่มร้อยละสิบก็คือสุ่มมาสิบกิโล เพื่อเอาตัวอย่างสิบกิโลเนี่ยมาให้หน่วยตรวจพิสูจน์
ในขณะนี้ได้รับความร่วมมือคือ สถาบันตรวจพิสูจน์ของทางสำนักงานปปสเองหนึ่ง นะครับ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมอีกหนึ่ง นะครับ แล้วก็
เราได้รับความร่วมมือและอนุเคราะห์จากมหาวิทยาลัยนะครับหอการค้าในเรื่องของการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ในการตรวจหาจุลชีพนะครับ
เราได้รับความร่วมมือจากหลายมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นมหิดลหรือจุฬาลงกรณ์ในการที่จะช่วยในการตรวจเพื่อที่จะ ทำอย่างไรจะให้เกิดความมั่นใจว่ากัญชาที่เป็นของกลางที่เราจับยึดมาเนี่ย
มีความกังวลไหมครับว่าการจะจ่ายยาจ่าย

ทางปปสเองคุยกับทางมีการหารือกับกระทรวงสาธารณสุข
โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาตลอด

ประเด็นในขณะนี้ที่มันเป็นปัญหาเร่งด่วน

หิตจากไหนมาเพื่อที่จะทำสารสกัดลูกปืน โลหะหนัก มียาฆ่าแมลง

หน่วยงานที่จะเอากัญชาของกลางไปใช้ประโยชน์
อย่างปลอดภัย ประชาชนผู้ใช้ปลอดภัย ฉะนั้น ไม่ว่าใครก็ตาม จะเป็นบุคคลหรือองค์กรที่ ใช้กัญชาที่มีลักษณะ คล้ายหรือเหมือนกับที่ปรากฏอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นกัญชาที่ถูกลักลอบนำเข้าอย่างผิดกฎหมายนะครับ จากประเทศเพื่อนบ้านปลูกอย่าง
ถูกพิสูจน์แล้วว่ามีสาร ปนเปื้อนมีโลหะหนักมียาฆ่าแมลง นั่นก็หมายถึงว่าสิ่งที่ใช้อยู่เป็นอันตราย นะครับอันนี้ต้องต้องต้องพิสูจน์อีกครั้งนะครับ
ก่อนหน้านี้ยังไม่มีการตรวจสอบ อันนี้